ส่วนเรื่องนี้ที่ภูเก็ตค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรปภท่านหนึ่ง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะไปทำงานตอนเช้ามืดค่ะ
ถนนก็ขี่ไปตามนั้นปรากฏว่ามีรถเก่งคันหนึ่งนะคะ
ขับมาด้วยความเร็วแล้วพุ่งชนรอปภท่านนี้ตัวลอยเลยค่ะ
จอดติดไฟแดงอยู่คุณผู้ชมค่ะ
มาถึงชนเลยเนี่ยค่ะที่แยกควนดินแดงที่อำเภอกเกาะแก้ว
ผู้บาดเจ็บเนี่ยคือคุณฉัดชัยเป็นรอปภนะคะ
ก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าเมื่อเช้าเองตีห้า
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเข้าเวรติดไฟแดงตรงแยกนี้
รถเก๋งพุ่งมาชนอย่างจังเลยคือจังหวะนั้นเขาตัวลอยลงมาเลยนะคะ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บค่ะแขนขวาขาขวา
ก็เจ็บแบบเดินไม่ไหวอะนะคะเขาก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าคนที่ขับรถเก่งคันนี้เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ชาย
บอกไม่ดูแลเลย สุดท้ายไปแจ้งความ อืม
ผู้ก่อเหตุก็รับผิดชอบด้วยการซ่อมรถให้
แต่ยังไม่ได้คุยเรื่องค่าชดเชยนะคะบอกเดี๋ยวรอประกัน
รอใบรับรองแพทย์คุณจัดชัยบอกโอ้มันไม่ใช่แค่รถนะคะ
เขาบาดเจ็บคือพอบาดเจ็บแล้วขาดรายได้ทำงานไม่ได้ค่ะ
ตัวเองก็ภาระเยอะอยากจะให้ช่วยดูแลตรงส่วนนี้
อยากให้แสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้หน่อยค่ะ
เมาแล้วขับรถแบบนี้ แจ้งความมาทีแรกผมจะใจดีนะผมว่าเออไม่แจ้งความสิน้องเขาก็คงมาดูแลเราเนาะ
ผลสุดท้ายผมต้องลงบันทึกประจำวันไว้ตามปกตินั้น
เพราะว่าน้องเขาไม่มานะแล้วเขาปิดเครื่องผู้กองโทรหา
ร้อยเวรโทรหาเขาติดต่อไม่ได้ผมก็เลยต้องต้องแจ้งความ
แต่ว่าพอสายพอสักสิบโมงเช้าสักพักนึงเนี่ยเขามาเขาเพิ่งมา
เหมือนเขาตั้งสติได้นะตั้งตัวได้นะ